คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนตอนที่คุณผู้ชมน่าจะหลับไปแล้วนะคะ
ทุ่มเศษ๕ทุ่มเศษนะคะ
มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวฝั่งเมียนมาค่ะ
แต่แรงสั่นสะเทือนนั้นสามารถรับรู้มาได้ถึงฝั่งไทย
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย
กรุงเทพเนี่ยบางคนบอกว่ารับรู้ได้นะ
คือถ้าอยู่อาคารสูงเนี่ยอาจจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้นะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ในประเทศเมียนมา
ห่างจากอำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร
ขนาดแผ่นดินไหว ห้าจุดหนึ่ง นะคะแรงสั่นสะเทือนเนี่ยรับรู้ได้
ถ้าเกิดว่าเฉพาะเชียงรายเนี่ยสามอำเภอหลักก็คือ
อำเภอเมืองอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอแม่ลาว

ก็คืออำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอชัยประการนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าสั่นสะเทือนถึงขนาดไหนรู้ไหม
ยังไงฮะ ประตูบ้านลั่นนะคะ พัดลมตั้งโต๊ะสั่นไหว
บางคนนั่งนอนเนี่ยคืองนเงนเลยนะ
เห็นบอกบ้านสองชั้นก็ได้ได้รู้สึกแล้วนะ
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าโหหน้ามืดคล้ายเหมือนกับ
วิงเวียนศีรษะจะเป็นลมแต่จริงไม่นะ
นั่นคือผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ
นี่ค่ะในทวิตเตอร์เนี่ยคนทวิตข้อความกันเยอะเลย
อย่างที่บอกไปบางคนบอกว่าอยู่กรุงเทพก็สามารถรับรู้

แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมา
แล้วสะเทือนมาถึงฝั่งเชียงรายบ้านเรา

ครั้งแรกก็คือ๒๒กรกฎาคมที่ผ่านมา